คลิปโซเชียลมีเดียมาอีกแล้วนะครับ

แต่ถ้าเกิดใช้ให้เกิดโทษก็จะเป็นโทษอย่างมหันนะครับ
มาดูในแง่ของคลิปโซเชียลมีเดียที่จะช่วยเตือนภัยกันบ้าง

รถมอเตอร์ไซค์กำลังขี่มาอยู่ดี
แล้วก็ถูกรถเก๋งคันหนึ่งชนเข้าอย่างแรง
คนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์กระเด็นออกมานอกรถนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก

โดยรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยพุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างจังแบบนี้ครับ
ร่างของผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์นั้นกระเด็นตกถนน
ที่บริเวณหน้าโรงเรียนโสดศึกษากาญจนบุรี

แล้วก็ล่าสุดมีผู้เข้าชมคลิปนี้ไปแล้วกว่า หนึ่งแสน ครั้ง

ที่ใช้ชื่อว่าทิพพาวันปันปัน
โพสต์ภาพและข้อความในกลุ่มเฟซบุ๊ก

คือป้าและหลานสาวของตัวเขาเอง

คนที่ขับรถชนหนีออกจากโรงพยาบาลไปด้วยนะครับ

ตำรวจยังไม่ได้มีการนัดเพื่อจะพูดคุยกัน

ล่าสุดมีนัดคุยกันกับทางแม่ของผู้ที่ขับรถชน
ได้รับเงินค่าทำศพศพละ ห้าพัน บาท
แต่ตัวของคนที่ขับรถชนเนี่ย

ด้านสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยัง

รองผู้บังคับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธร

บอกแบบนี้ครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุ
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ทางมูลนิธินำตัวผู้ขับรถชน

แต่ทั้งสองคนก็หนีหายออกไปจากโรงพยาบาล

พอไปตรวจสอบทะเบียนรถที่ชน

ก็ไม่ใช่คนเดียวกันกับคนที่ขับรถด้วยนะครับ
ล่าสุดทางตำรวจนั้นกำลังออกหมายเรียกผู้
ขับรถชนแล้วส่วนญาติของผู้เสียชีวิตทางตำรวจชี้แจง
ความคืบหน้าไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน หากเรื่องนี้มี
ความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไป